คุณผู้ชมครับถ้าหากไปเที่ยวภาคเหนือไปอยู่ตามยอดดอยภาพที่คุณผู้ชมเห็นจะเป็นภาพอย่างด้านหลังผมเนี่ยแหละครับเป็นภาพของ หมอกครับที่มาปกคลุมในหลายพื้นที่อากาศตอนเช้าเริ่มเย็นลงนะครับและหลังจากนี้เป็นต้นไปบริเวณพื้นที่ภาคเหนือฝนก็จะลดลงนะครับถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับการท่องเที่ยว

อนที่ของพายุก็จะมีบทบาทต่อพื้นที่เมืองไทยของเราต่อไป ซึ่ง เส้นสุดท้ายครับเป็นเส้นที่จะเกิดขึ้นในช่วงฤดูหนาวนะครับซึ่งเส้นสุดท้ายนั้นก็จะเป็นเส้นที่ส่งผลต่อบริเวณพื้นที่ภาคใต้ซะส่วนใหญ่นะครับนี่คือทิศทางการเคลื่อนตัวของพายุแล้วก็ช่วงเวลาที่แต่ละจุดแต่ละพื้นที่จะต้องเจอเรื่อง
ของความแปรปรวนสภาพอากาศนะครับยังไงในระยะนี้หลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับคงต้องจับตาอย่างต่อเนื่องถึงแม้ว่าฝนจะหายไปแต่ว่ากลางสัปดาห์หน้าครับมีการคาดการณ์ว่าจะมีพายุหนึ่งลูกใกล้ๆเมืองไทยของเรานะครับเดี๋ยวมาติดตามต่อในวันพรุ่งนี้และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ